เกษตรกรนาบัวยิ้มแก้มปริเลยเพราะอะไร
ขายดีเทน้ำเทท่าต้อนรับวันพระใหญ่ไงคะ
โอ้ช่วงนี้ดอกบัวขายดี

นี่คือนาบัวในพื้นที่บ้านอำภาวันตำบลสำราน

เจ้าของนาบัวยิ้มอะไร

ใช่ยิ้มแก้มปริเลยเพราะว่าราคาดอกบัวเนี่ยราคาดี
แล้วออเดอร์รับวันพระใหญ่เพียบ
โอ้โหวันพระใหญ่เขาใช้ดอกบัวเอา

พระประจำวันก็ต้องใช้ดอกบัว
ใช่ค่ะมาดูกันนะคะ
คุณเดชาแก้วแพงอายุห้าสิบหกปีเจ้าของนาบัวนะ
เดินลุยน้ำลงไปเก็บดอกบัวเองเลย
เขาจะส่งขายตามตลาดตามลูกค้าที่สั่งมา

หนึ่งหมื่นสองพันดอก

ซึ่งเนี่ยค่ะมีภรรยาแล้วก็หลานสาวเนี่ย
เป็นคนมาช่วยมัดรวมดอกให้เป็นกำ

บางคนเขาขายเป็นกรรมเป็นกรรมไปนะ
แล้วก็เตรียมส่งให้ลูกค้าแบบนี้นะคะ
ภรรยาของคุณพี่เดชาเล่าให้ฟัง
บอกว่าทำนาบัวกันมาสามสิบปีแล้ว
แต่ต้องบอกว่าไม่เคยได้รับผลกระทบนะ

โควิดนี่ไงทุกคนน่ะเนอะ

จนกระทั่งมีการระบาดของโควิดสิบเก้า

รวมไปถึงภัยแรงแล้วก็น้ำท่วม

เขาบอกว่าไม่สามารถเก็บดอกบัวขาย

แต่ก็ต้องดูแลรักษาพื้นที่นาบัวของเขาต่อไป
และรักษาพันบัวเอาไว้ให้มันแบบออกดอกตามปกติ

ช่วงโควิดไม่มีใครออกจากบ้าน
ซึ่งปีนี้ถือว่าเป็นเริกงามยามดีเพราะว่าน้ำในนาบัวเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์
บัวก็ออกดอกดีดี
ลูกค้าสั่งดอกบัวเข้ามาไม่ขาดสายเลย
หนึ่งในลูกค้าที่เป็นร้านขายดอกไม้เนี่ยจะสั่งดอกบัวทั้งหมดเนี่ยสี่ครั้ง
ครั้งละห้าพันดอกคุณ

ราคาขายจะอยู่ที่ดอกบัวหนึ่งร้อยดอกจะขายที่ หกสิบถึงแปดสิบ บาท
คูณเอาแล้วกันนะหนึ่งร้อยดอกเนี่ยหกสิบถึงแปดสิบบาท
แต่ครั้งนึงเนี่ยร้านนึงเนี่ยสั่งครั้งละห้าพันดอก

นอกจากนี้ก็ยังมีลูกค้าจากจังหวัดอุดรธานีมาซื้อดอกบัวถึงที่เลย
รับไปขายก็มีเกษตรกรที่ทำนาบัวเนี่ย
เขาบอกว่าต้องออกมาเก็บบัวกันตั้งแต่เช้ามืด
เช้ามืดยังไม่พอขายเลยรวมไปถึงนี่วันนี้วันมาคะบูชา
ลูกค้าสั่งบัวไปหมื่นสองพันดอก

ใช่แล้วนอกจากลูกค้าทั่วไปแล้วเนี่ยนะคะเทศกาลสำคัญทางวัดเนี่ย
ก็จะมีคนมาสั่งบัวไปประกอบพิธีทางศาสนาอีกเยอะมาก
ถือว่าเป็นเป็นกิจการที่ดีในช่วงนี้ละกัน อีก